มาดูที่เหตุการณ์ของหนุ่มระยองคนหนึ่ง

แต่ว่ามีรถบรรทุกนั้นขับอยู่ข้างด้วยนะฮะ
ทีนี้รถบรรทุกไปเหยียบท่อนไม้
ท่อนไม้นั้นกระเด็นมาโดนรถของเขา
กระจกด้านหน้าแตกทั้งหมดเลยนะครับ

ก็ให้เห็นภาพกันชัดนะให้คุณผู้ชมเห็นเขาขับมาจู่
รถข้างหน้าคือรถบรรทุก
ไปเหยียบท่อนไม้ท่อนไม้นั้น กระเด็นมา โดนใส่กระจกหน้ารถแตกเลยครับ ใช่ครับ ค่ะ
ก็เป็นรถของนายชันธวัฒน์แจ่มจำรัฐอายุสามสิบห้าปีฮะ
ก็เอาภาพนี้หลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน

บอกว่าถูกรถบรรทุกไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียน
เหยียดท่อนไม้ขนาดยาวกว่าหนึ่งฟุตประมาณสักหนาสักประมาณสี่นิ้วครับ
ปลิวมาถูกกระจกหน้ารถแล้วก็ขับหนีไป
ขอให้ตำรวจติดตามตัวหน่อยครับดำเนินคดีให้หน่อยนะฮะ
โดยนำท่อนไม้พร้อมกับคลิปนี้ไปมอบให้กับตำรวจไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ
คือแต่เขาโชคดีไม่ทำให้คนขับบาดเจ็บนะค่ะ

ผู้เสียหายก็บอกว่าขณะกำลังขับรถเก๋งกลับที่พักหลังเลิกงานจากนิคมอุตสาหกรรมมาพตะพุธ
ก็ขับตัวเข้าสู่ตัวเมืองของมรยองครับ
ก่อนถึงแยกเนินสำลีปรากฏว่ารถบรรทุกเป็นรถบรรทุกพนักงานคือเหมือนรถสองแถวแหละ
ไม่ใช่บรรทุกหรอกนะฮะเป็นสองแถวคันใหญ่นะฮะ
ก็บรรทุกพนักงานเข้ามาเหยียบท่อนไม้กระเด็นจากซ้ายสุดมาด้านขวาสุด
ถูกกระจกหน้ารถด้วยความตกใจก็เปิดไฟเลี้ยวจอดลงดูเลยครับ
ปรากฏว่ารถก็เสียหายอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
กระจกหน้ารถแตกทั้งบานก่อนเข้าไปแจ้งความให้ตำรวจนั้นติดตามผู้ก่อเหตุดำเนินคดีครับ
ไม่แน่ใจว่าเรียกสามแยกอะไรครับที่มันมีกล้องวงจรปิดอยู่ครับ
แล้วก็ผมมาขับอยู่ทางขวาสุด แล้วก็ไม้เนี่ยมันกระเด็นมาจากทางซ้ายสุด ซึ่งเป็นรถเป็นรถขนส่งทางงานเนี่ยแหละครับ ที่เหยียบแล้วก็กระเด็นโดนนะครับ แล้วเขาก็เลี้ยวเข้ามาในซอยเลยครับ ไม่ ไม่ได้จอดไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วเขาก็ขับหนีไปเลยแหละ ไม่จอด บอกไม่จอดอะไรเลย จริงๆคนขับรถสองแถวอาจจะไม่ทราบนะ ไม่รู้ไงเออใครจะทราบใช่คือบางทีมันก็ไม่

บางทีมันจะรู้สึกแหละว่าเหยียบอะไรเข้าแต่ว่ามันไม่รู้ว่ากระเด็นไปไหน แล้วไปโดนใครก็ไม่ทราบ
ทีนี้พนักงานสอบสวนเองก็รับแจ้งความไว้แล้วนะครับ
พร้อมนัดหมายผู้เสียหายไปดูกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองมาตรพุทธ

จะมีการออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่าในคลิปก็จะเห็นเป็นรถอาจจะมีเห็นเรื่องของทะเบียนด้วย